นะคะผู้รับเหมาคนนึงชอบเล่นไก่ชน

พนันกับดาบตำรวจนายหนึ่งนะคะพนันกันไว้
ปรากฏตัวเองตีไก่แพ้เงินไม่พอจ่าย
บอกเดี๋ยวขอกลับบ้านไปเอาเงินมาจ่าย
เขาบอกว่าเขาถูกดาบตำรวจนายนี้ล็อกคอไว้แล้วต่อว่าต่างนานา

แล้วถูกกลุ่มตำรวจนอกเครื่องแบบรุมกระทืบจนอาการสาหัส

เพราะไม่มีพยานหลักฐานเลย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกไม่อยากมีเรื่องกับตำรวจเลย

พี่สาวของคนเจ็บนะคนเจ็บชื่อว่านายวรพบหรือในเด่นค่ะ
พี่สาวเนี่ยเป็นคนร้องเรื่องนี้ผ่านสื่อบอกว่าเนี่ย
สภาพน้องชายตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นอยู่เลย
หมอบอกว่าเลือดออกในช่องท้องแล้วก็ติดเชื้อในช่องท้อง
แล้วก็ฟกช้ำตามร่างกายด้วย

น้องชายเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างชอบเลี้ยงไก่ชนชอบตีไก่ชน
บ่ายวันที่สิบห้ามกราคมไปตีไก่ที่บ่อนในพื้นที่บ้านวังยาว
มีตำรวจนอกเครื่องแบบไปเล่นไก่ชนเพียบเลย
น้องตีไก่แพ้ต้องจ่ายเงินให้ฝ่ายชนะที่เป็นตำรวจ
น้องบอกเงินไม่พอเลยขอขี่รถกลับมาเอาที่บ้าน
ตำรวจก็ล็อกคอไว้แล้วก็ด่าทอต่างนานา
น้องชายเลยคว้าขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอลฟาดเข้าไปที่หัวตำรวจคู่กรณี
เท่านั้นแหละตำรวจกว่าสิบนายรุมกระทืบน้องชายจนอาการสาหัส
พลเมืองดีต้องมาร้องขอชีวิตไว้เพราะคิดว่าน้องตายแน่แล้ว
กลุ่มตำรวจนอกเครื่องแบบถึงได้เดินออกจากบ่อนไก่ไป
แล้วพอพลเมืองดีพลิกร่างน้องชายที่ฟุบอยู่กับพื้นขึ้นมาเห็นว่ายังไม่ตาย
เลยรีบพาออกจากบ่อนไก่ไปซ่อนตัวโทรแจ้งภรรยาของน้องชายแล้วก็พากันมาหาหมอ
เบื้องต้นแจ้งความที่สพนศิลาให้ตำรวจดำเนินคดีแล้ว
แล้วตอนนี้ก็เป็นกังวลมากเพราะคู่กรณีเองก็เป็นถึงตำรวจ
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ ตำรวจกี่คนที่รุมตีเขาที่เขาจำได้ เป็นสิบอะค่ะ แกแกบอกว่าเป็นสิบเลย เพราะว่า เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบประมาณสี่สี่ห้าคนเลย นอกเครื่องแบบหมดเลยเหรอ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นลูกน้องตำรวจนะคะ ลูกสาวอะเข้าไปก่อน
วิ่งหนีวิ่งหนีตายออกมาแล้วค่ะมาอยู่อีกฝั่งตรงข้าม
ใกล้ใกล้บ่อนไก่นั่นแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นแบบสภาพนอนแบบสมเลย

ก็คือก็ได้โทรเอารถกู้ชีพเอาส่งโรงพยาบาลโนนศิลา
ไปแจ้งไว้เพราะได้ยินข่าวทางนู้นเขาก็ว่าเขาแจ้งความไว้เราก็ต้องไปแจ้งไว้อะค่ะ
เพราะของเรามันเจ็บหนักแล้วก็ไม่มีแบบคือไม่ยังไม่มีใครมาอะไรยังไง
เราไปถามเจ้าของบ่อนเจ้าของบ่อนเขาก็มีแต่บอกว่าไม่เห็นไม่รู้
พูดถึงไม่เห็นไม่รู้มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนอะ
เพราะเขาก็รู้จักแต่เขาก็ตอบอย่างเดียวคือไม่เห็นไม่รู้
ทุกคนก็เลยตอบว่าไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้อะค่ะ
นะคะผู้กำกับบอกก่อนว่าผมขอแค่ความเข้าใจผิดก่อนนะ

แต่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นไร่อ้อยของครูผู้ชายรายหนึ่ง
ชอบเลี้ยงไก่ชนแล้วก็ชอบชนไก่

คิดว่าวันนั้นน่ะคงลักลอบเล่นพนันไก่ชนกันนั่นแหละ

ตำรวจบอกว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์กันทั้งสองฝ่ายก็เดี๋ยว
มีการสืบสวนสอบสวนให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน คนผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และถ้าตำรวจทำผิดรังแกประชาชนก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันค่ะ